มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย
ออกหนังสือแจ้งเตือนเป็นหนังสือเวียนเลยนะ
บอกว่าให้เฝ้าระวังเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ก่อนหน้านั้นก่อเหตุลามกอนาจารย์
มาจับหน้าอกจับก้นของผู้ปกครองในโรงเรียน
ว่าเด็กคนนี้จะถูกย้ายออกจากโรงเรียนแล้วก็ตามนะครับ
แต่ว่ายังตระเวนก่อเหตุแบบนี้อีก

เขาเลยมีการแจ้งเตือนผู้ปกครอง
แจ้งเตือนคุณครูแจ้งเตือนนักเรียนของเขา
เรื่องนี้นะครับ ปรากฏว่า
มีการไปตามหาเด็กวัยสิบสี่คนนี้
ไปตามหาเด็กวัยสิบสี่คนนี้เพื่ออะไรคุณ
เพื่อหนึ่งนำมาสอบถามข้อได้จริง

กับสองส่งตรวจสภาพจิตใจ
และสามให้การช่วยเหลือในการบำบัดจิตใจต่อไปไงคุณ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีย่อยวังชมพู
ก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ได้นำตัวเด็กชายอายุสิบสี่ปี
พร้อมกับผู้ปกครองก็คือผู้เป็นพ่อ
มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คลินิกจิตเวท

เพื่อมาตรวจประเมินสภาพจิตใจ
ก่อนนำไปสู่การบำบัดรักษาฟื้นฟู
ให้สามารถกลับนะฮะกลับมาใช้ชีวิต
ร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ
โดยเด็กชายอายุสิบสี่ปีคนนี้

ว่าเด็กสิบสี่คนนี้โอ้โหก่อนหน้านั้น

เป็นเด็กเรียนดีเป็นเด็กเรียนใช้ได้
แต่พฤติกรรมเปลี่ยนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คุณครูบอกว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง

ว่าชอบไปจับหน้าอกจับก้นของผู้ปกครองนะครับ

พอเจอตัวเด็กแล้วเด็กคนนี้ก็ยังมีนิสัยร่าเริง

ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการบอกกับรองผู้มนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง
ว่าผมยังอยากจะไปเรียน
ไปเรียนที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนใกล้บ้านก็ได้

ใช่แต่น้องเขาก็บอกไงบอกว่าถ้าเกิดว่าผมไป

เด็กน้อยหมายถึงเด็กที่ยังเรียนอยู่ตอนนี้

แล้วก็ หลังจากที่เมื่อวานนายไทยพานนท์รองผู้มนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเพชรบูรณเขต
ได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมกับพ่อของเด็กชายคนนี้นะครับ
แล้วก็รวมถึงประชุม
แล้วก็มีเด็กชายคนนี้อยู่ด้วยอยู่ในโต๊ะประชุมเนี่ยนะฮะ
ก็ที่ประชุมสอบถามน้องว่าไปจับก้น
หรือจับหน้าอกคนอื่นจริงหรือเปล่า
น้องก็บอกว่าผมไม่ได้ทำครับ

ส่วนเรื่องที่บอกว่าไปขโมยของคนอื่นล่ะ

น้องก็บอกว่าก็ผมไปขอตังค์คนอื่นจะเอาไปซื้อขนม
แล้วก็ผมไม่เคยไปขโมยของใคร
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องมีดด้วยคุณสืบสกุลจำได้ไหมว่า
ที่ครั้งหลังสุดน้องถือมีดเข้ามาในโรงเรียน
แล้วทุกคนกลัวต้องแจ้งข้อความกันผ่านทางไลน์กลุ่มนี่แหละค่ะ

น้องบอกแบบนี้ถือมีดเข้าไปจริง
ที่ถือไปเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าเด็กน้อยในโรงเรียนจะเข้ามาแกล้งเขา
เขาก็เลยถือมีดไปมันเหมือนกับเป็นการป้องกันตัว
เผื่อใครจะเข้ามาทำร้ายเผื่อใครจะเข้ามาชกแบบนี้
คือเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นหนึ่งนะ
ที่ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงว่าน้องสภาพจิตใจ
คือเหมือนหวัดระแวงคนอื่นด้วย
และทีนี้จะต้องมีการบำบัดจิตใจ
เพื่อที่เพื่อที่จะกลับไปอยู่ในสังคมให้ได้นะครับ
แล้วก็จะหาแนวทางร่วมกันในการที่จะดูแลจิตใจของน้อง

คือทั้งพ่อและแม่เคยติดสุรานะครับ
แล้วก็ทำให้น้องได้รับผลกระทบทางจิตใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่การรักษาเคยรักษามาแล้ว
น้องเคยรักษาสภาพจิตใจมาแล้วแต่ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่ได้พบแพทย์เลยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

ว่ามีการทดสอบไอคิวและสภาวะจิตใจของน้อง
เพราะว่าน้องมีไอคิวค่อนข้างสูงนะ

เหมือนกับจะค่อนข้างไปทางสูงกว่าเด็กปกติตอนแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะแต่มันเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจนี่แหละครับ
เรื่องนี้นะฮะเราก็ต้องไปที่โรงเรียนซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าโรงเรียนเป็นผู้ที่ออกหนังสือเวียนมานะครับ
ในการแจ้งเตือนพ่อแม่ผู้ปกครอง
หรือว่าโรงเรียนอื่น ๆ ในพื้นที่นะครับ โรงเรียนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ตำบลวังชมพูอำเภอเมืองนะครับ ทีมข่าวไปพบกับครูประจำชั้นที่เคยสอนเด็กชายคนนี้ ก็เล่าให้ฟังว่าเด็กชายคนนี้จริง ๆ เป็นเด็กชายที่มีความจำดี
ถึงเป็นถือว่าเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งคนหนึ่งเลยล่ะของโรงเรียนนะครับ
แต่ระหว่างที่เด็กชายคนนี้เรียนอยู่ชั้นป๓
ก็ประสบอุบัติเหตุจนทำให้หยุดเรียนไปรักษาตัวนาน

ตอนที่อยู่ปสามหยุดพักรักษาตัวนั่นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
หลังจากกลับมาก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลยนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ครูก็เป็นห่วง
แม้ว่าเด็กจะย้ายออกจากโรงเรียนไปแล้ว

สุดท้ายนะครับก็คือพบเจอเด็กชายคนนี้แล้ว
แล้วก็ทีมสหวิชาชีพหรือว่าทีมผู้ที่จะมาบำบัดจิตใจให้น้องเนี่ย

ใช่เห็นบอกว่าเมื่อช่วงเช้านี้คุณผู้ชมค่ะ
คือทางมีการไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์
นัดหมายกันไว้ด้วยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ
คือจะเอาผลการตรวจส่งให้กับสำนักงาน
พัฒนาสังคมและ ความมั่นคงของมนุษย์ใช่ครับ
คือวิเคราะห์ก่อนว่าสรุปแล้วผลการตรวจออกมาเป็นยังไง
แล้วก็จะได้หาแนวทางในการช่วยเหลือน้องต่อไปด้วย
ก็ไปตรวจกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ